เมื่อชาวออสโตรนีเซียชนเผ่าดั้งเดิมในเอเชียอาคเนย์
พยพขึ้นไปตั้งรกรากในประเทศญี่ปุ่นคงได้สร้างบ้านยกพื้นสูง
แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไปหลายสัตวรรษเสาบ้านได้สั้นลงสั้นลง
จนมีความสูงเหนือพื้นดินเหลือเพียงสองฟุตเท่านั้น
จากขนาดของเสาที่ถูกปรับให้สั้นลงนี้
เมื่อนำมาเปรียบเทียบในโครงสร้างของเรือนไทยบ้านญี่ปุ่นและบ้านคนจีนแล้ว
จะเห็นลำดับรูปทรงของสถาปัตยกรรมบ้านอันน่าสนใจยิ่ง
เรือนไทยในแต่ละภูมิภาคก็มีความสูงของเสาบ้านแตกต่างกัน
เรือนภาคกลางมีเสาสูงปานกลาง
เรือนภาคเหนือและภาคอีสานมีเสาเรือนค่อนข้างสั้น
เป็นความแตกต่างซึ่งเกิดจากความเชื่อถือและสิ่งแวดล้อมแต่ละท้องถิ่น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน